วันนี้จะพูดถึงการแพร่เชื้อในอากาศของโควิด สิบเก้า

คือจากกรมควบคุมโรคยืนยันว่าไม่สามารถแพร่เชื้อในอากาศได้
หากไม่ถูกผู้ป่วยไอหรือจามใส่ในระยะใกล้ชิดคือหนึ่งเมตร

แต่ความเห็นของคุณหมอบางท่านที่ออกมาเผยแพร่ในโลกโซเชียล
บอกว่าไวรัสนี้สามารถแพร่เชื้อทางอากาศ
คือถ้าเป็นแบบนี้เราจะนึกถึงเหมือนวรรณโลก
แค่ลมหายใจด้วยกันอยู่ใกล้กันหรือพูดเสียงดังหน่อย

จะมาจับประเด็นนี้มาวิเคราะห์ให้ฟัง

สวัสดีฮะคุณบุ๊คครับสวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับ
เมื่อวานออกมา เป็นเรื่องที่ ตกใจกันพอสมควรล่ะครับ
ผมตื่นเช้าขึ้นมาเห็นหัวข่าวหนังสือพิมพ์ ครับ
บอกว่าแพร่เชื้อในอากาศ
แล้วแพร่ได้ถึงสามชั่วโมง ตกใจเลยครับ
เพราะว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย
คนไทยสังคมไทย เราได้รู้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องโควิด
ว่า มันติดกันโดย ไอจามใส่กันอยู่ใกล้กัน
ติดกันโดยเสมหะน้ำลายน้ำมูก ไอจามใส่กัน
แล้วก็จะออกมาเป็นละออง

จะโดนเขาถึงบอกว่า อย่าอยู่ใกล้กันเกิน สองเมตรไงครับ
เราก็รับรู้เรื่องนี้มามาแบบนี้ตั้งแต่ต้น
แต่พอมาถึงวันนี้พอมาเห็นหัวข่าวนี้
เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่า
เราควรจะต้องติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดว่าใช่หรือไม่ใช่
ข้อมูลนี้ไม่ใช่เป็นหมอคนหนึ่งธรรมดาธรรมดานะครับ
แต่ข้อมูลที่ว่านี้มาจาก ศาสตราจารย์นายแพทย์มนูญ ลีชเวงวงศ์
หมอคนสำคัญเลยครับ อายุเจ็ดสิบเท่าผมนี่แหละ
ท่านเป็นแพทย์เฉพาะทางระบบการหายใจของโรงพยาบาลดังเลยครับ

คุณหมอมนูญเนี่ยมีเหตุผลที่สนับสนุนความเชื่อของท่าน

ท่านยกตัวอย่างว่ามีกลุ่มนักร้องประสานเสียง
ที่ไปร้องเพลงกันในโบสถ์แห่งหนึ่ง ที่รัฐวอชิงตัน
ไปกันหกสิบคน กลับมาสี่สิบห้าคน
ติดเชื้อ แล้วก็สองรายเสียชีวิตไปแล้ว
ทั้งทั้งที่ก่อนไปร้องเพลงประสานเสียงเนี่ย
ไม่มีใครมีไอไม่มีใครจามไม่มีใครกระแอมกระไอ
ไม่มีใครมีน้ำมูก
แล้วทุกคนก็ระมัดระวังตัวอย่างดี
คือ ต้องล้างมือล้างเจลไม่จับโน่นจับนี่
แล้วยืนร้องเพลงเนี่ยห่างกันอย่างต่ำก็สองเมตร

แล้วทำไมถึง ถึงเป็นอย่างนี้ได้
แล้วพอแยกย้ายไปบางคนก็เริ่มไม่สบายได้

แสดงว่า คนที่อยู่ในระยะฟักตัวเนี่ย
ร้องเพลงพอร้องเพลงเปลี่ยนเปล่งเสียงสูงมาก
เพลงที่ร้องในโบสถ์เนี่ย จะมีเสียงสูง
แล้วก็จะมีละอองฝอยฟุ้งกระจายออกมา
เป็นละอองฝอยขนาดเล็ก

เป็นละอองฝอยขนาดเล็ก
เล็กกว่า ห้าไมครอน
แล้วมันก็ล่องลอยมาในอากาศ

ก็ทำให้คนที่อยู่ห่างออกไปเนี่ย

ไม่ต้องไอจามรถใส่กัน

ก็ติดเชื้อได้ เออ นี่
เป็นนี่เป็นข้อที่ท่านยกมาเปรียบเทียบ

อ้าวแล้ว คุณป้าคนหนึ่ง ที่เกาหลีอะ

ที่ไปร้องเพลงในโบสถ์เหมือนกัน

ทำเอาสมาชิกที่ไปร้องเพลง สี่สิบ ห้าสิบ คน

เอ๊ะ ถ้าไม่ล่องลอยไปในอากาศ

มันก็ต้องโดนเฉพาะคนที่อยู่ใกล้ๆสิ
อ้าวหรือยกตัวอย่างกรณีสนามมวย

ถ้าลำพังแต่ว่าโดนน้ำลาย
ที่ตะโกนเชียร์มวยกัน

เอ๊ะทำไมต้องแพร่เชื้อไปวงกว้าง
ตั้งสี่สิบห้าสิบคนอย่างนั้นได้
ฉะนั้น คุณหมอมนูล
ท่านถึงมีทฤษฎีใหม่ของท่านว่า

มันกระจายอยู่ในอากาศได้

ถ้าความเชื่อของหมอมนูญถูก
ก็แปลว่าการระบาด

เพราะมันไปไกลได้ถึงขนาดนั้น
ฉะนั้นการออกไปเบียดเสียดกัน

ถ้าความเชื่อของหมอมนูญอย่างที่ว่า
ผมฟังเรื่องของคุณหมอมนูแล้ว

ที่คุณน้ำแข็งรายงานจากที่ยะลา

ที่คนเขาเอามาเผยแพร่
แล้วเพื่อทำให้คนที่ฟังคลิป
จะได้รู้สึกว่าเราต้องช่วย

มีคลิปที่เขาส่งมาให้
เป็นคลิปจากโรงพยาบาล
นางพยาบาลที่ยะลาครับ

ลองอ่านดูลองฟังดูนะครับ

เมื่อวานมีเวรสแตนบายตอนบ่าย

พี่ที่ทำงานโทรมาแจ้งว่า
มีโควิดใส่ท่อสองราย
ถ้ามีท่อที่สามเราต้องขึ้น

รอจนกระทั่งช่วงเวลาเกือบสองทุ่ม
มีเพื่อนโทรมาหาว่า
เคสจะมาจากบรรนังสตานะ
ใส่ท่อโควิดเตรียมตัวกินข้าวให้อิ่ม

ก็คงไม่ได้กลับบ้านอีกหลายวัน
ก่อนไปสามีก็มาอวยพร
กอดกันนิดหน่อยให้อุ่นใจ
แล้วก็ซิ่งมอเตอร์ไซค์ไปเลย
พอไปถึงที่ยะลา
กำลังเดินจะเดินขึ้นวอร์ด

ไข้อยู่ด้วย ใบหน้าตึงเครียด ผ่านไปสักนิด เดินลงไปดูโอ้โหหัวหน้า
พยาบาลหัวหน้าตึก รักษาการหัวหน้าหมอพยาบาลจากตึกอื่นผู้ป่วยผู้ช่วย
พยาบาลเวรเปรย์เจ้าหน้าที่เครื่องมือและอีกส่วนที่เกี่ยวข้องมาจากไหนไม่
รู้ในเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมง พยาบาลประจำตึกประสานงาน ย้ายคนไข้
ที่นอนอยู่ส่งต่อไปยังตึกอื่นชุลมุนวุ่นวายมาก แต่ก็เป็นระบบ คนไข้
ทั้งหมดมากกว่าสิบคนถูกย้ายไปหมดทีละเตียงทีละเตียงอย่างรวดเร็วเพื่อ
ให้ทันเวลา เจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันลากเตียง รุนเครื่องช่วยหายใจรุนนี่ภาษา
คน คนเดิมๆที่รุนทุกอย่างต้องวิ่งกลับมารับคนไข้เครื่องช่วยหายใจ
หม่ๆไปส่งอีก ที่ทั้งใกล้และไกลจนวอร์ดโล่งเหลือเพียงเตียงไว้รอรับโควิด
เท่านั้น กลุ่มหัวหน้าก็ยืนประชุมกันหน้าตาเคร่งเครียด คุยกับผอ.
เป็นภาพที่ทุกคนเห็นถึงความสามัคคีการช่วยเหลือ ถึงจะ
เหนื่อยก็ไม่เป็นไร ตัวเองก็มานั่งขาสั่นมือสั่นแรงหด
แรงหาย ถ้าต้องดูคนไข้ที่เข้ามาอีก ไม่รู้จะเป็นอย่าง
ไงเหมือนกัน โรงพยาบาลรัฐเนี่ย ปฏิเสธ ไม่รับผู้ป่วยไม่
ได้ มีกี่คนก็รับหมด แม้อัตรากำลังจะไม่เพียงพอก็ตาม
เอาจริงๆนะ พยาบาลคนหนึ่งอยู่เวรเกินสามสิบเวรมันบ้าไปแล้ว
ต้องแก้สถานการณ์ให้ได้ ซึ่งมันกระทบกันหมดทุกตึก กระทบต่อ
ยังมีโควิดเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆอาจจะต้องเปิดวอร์ดแล้ว
เปิดโคฮอร์ตอีกก็เป็นไปได้ ได้โปรด เชื่อฟังบุคลากรสาธารณสุข
เราทำงานหนักเผชิญหน้ากับคนไข้โดยตรง แล้วท่านโปรดเห็นใจ
ช่วยร่วมมือกันหยุดยั้ง การแพร่เชื้อโรค ไม่ใช่เพื่อใครก็
เพื่อตัวท่านและครอบครัวนี่ไงครับ เป็นจดหมายที่เขียนมาโดย
ภาษาซื่อๆง่ายๆนี่ติดมาคนเดียวนะครับยังวุ่นวายกันทั้ง
โรงพยาบาลขนาดนี้ แล้วลองนึกดูสิครับถ้าเข้ามาสี่คน
คนสิบคนมันจะเป็นยังไงหรือถ้ามากกว่านั้นแล้วจะเป็นอย่าง
ฉะนั้นถ้าฟังแล้วบอกว่าเห็นใจ เข้าใจก็ช่วยกันทำตัว
ร่วมมือหยุดยั้งการแพร่เชื้ออย่างที่เธอขอร้องเถอะครับ ผม
ก็เอาเรื่องนี้มาขยายผลเพราะว่า ยังเห็นคนอีกเยอะที่ยัง
ทำตัวสบายๆ แล้วก็ไม่คิดถึงว่าคนอื่นเขาจะต้องเดือดร้อน
ยังไงจากนี้ไปโดยเฉพาะคนที่อยู่ในบุคลากรทางการแพทย์
ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ นะครับฟังคำว่าได้โปรด
เถอะนะเราก็ควรทำตามนะอาจารย์เนาะนะครับ